ตามกันต่อประเด็นนี้บ้างนะคะ ที่เราเกริ่นกันไว้ค่ะ เรื่องของบ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น คืออยู่ดีๆ ปรากฏว่ามีใครก็ไม่รู้เป็นผู้ชายกับผู้หญิงซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วเข้ามาในบ้านเนื่องจากคือประตูรั้วบ้านไม่ได้ปิด พอเข้ามาถึงเนี่ยถึงขั้นเข้ามาขอเงินนะคะ คุณยายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่บ้านหลังนี้ ก็ตกอกตกใอืม จนะคะ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพเลยนะคะสองคนนี้

คือมาอย่างเร็วเลยเหมือนคุ้นเคยเลยนะคะ แล้วก็มีสุนัขในบ้านวิ่งตามมาด้วย พอขับเข้ามาถึงตัวบ้านค่ะฝ่ายผู้ชายเดินตรงเข้าไปในบ้านที่มีคุณยายอาศัยอยู่ เอ่ยปากขอเงินห้าร้อยบอกว่าขอค่าน้ำมันรถหน่อย ชายคนนี้ยังอ้างว่ามีบัตรข้าราชการให้เอาไปเลยแต่ขอเงินแลกกันห้าร้อยค่ะคุณยายก็บอกว่าไม่มีไม่สามารถให้ได้
ก็เลยถูกคนร้ายตะคอกใส่แล้วเดินมาใกล้ด้วยนะเนี่ยมีจังหวะเดินเข้ามาใกล้คุณยายเหมือนจะจะทำร้ายอะนะคะโชคดีมากคือจังหวะนั้นนะคะมีหลานสาวเดินมาดูพอดีคนร้ายจึงเริ่มถอยหนีและขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ขี่กลับออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
นายอัจฉริยะจึงดำรงกิจอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้านยืนยันค่ะในบ้านไม่มีใครรู้จักสองคนนี้เลย
หลัง เกิดเหตุก็ต้องโทรแจ้งตำรวจนะคะจะได้ติดตาม คนร้ายมาดำเนินคดี เพราะ กลัวอะไรกลัวว่าคนร้ายคู่นี้จะ ย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำ อีก เพราะทั้งคู่สามารถเข้ามา ถึงบ้าน เนี้ย แล้วก็เห็น หมดแล้วว่าในบ้านเป็นแบบไหนคือมีใครอยู่บ้างนะคะตอนนั้นพอดีผมไม่อยู่บ้าน แล้วทีนี้ ที่ ประตูบ้าน เปิดอยู่พอดีแม่บ้านเขาออกไป ซื้อกับข้าว ก็เลยแบบ ประตูเปิดอยู่ฝั่งหนึ่งตามใน คลิปนะครับแล้วอยู่เขาก็ มีคนขับ มอเตอร์ไซค์เข้ามา สองคน
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ พันตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นบอกความคืบหน้าทางคดีแล้วนะคะ
บอกว่าหลังตำรวจได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านก็เลยส่งชุดสายตรวจและชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสของชายหญิงคู่นี้ทันที
ซึ่งเหตุเนี่ยเกิดอยู่ในแถวถนนหน้าเมืองในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตำรวจไปพบเบาะแสจากป้ายทะเบียนรถ
ก็คาดว่าน่าจะอาศัยอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งริมทางรถไฟในเขตเทศบาล

แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ
ตำรวจเขาก็เลยฝากถึงประชาชนหน่อย บอกว่าปิดประตูรั้วบ้านทุกครั้งด้วยนะ
เพื่อเป็นการป้องกันเบื้องต้นก่อนถ้าหากมีผู้บุกรุกเป็นคนแปลกหน้าเนี่ย
ให้รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเลย กรณีนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทรัพย์สินไป
หรือว่าไปทำลายข้าวของอะไรแต่ก็ผิดนะคะตามกฎหมายแล้วผิด
ถ้าใครพบเห็นหรือมีเบาะแสชายหญิงคู่นี้ก็แจ้งได้เลยค่ะ
ที่สพเมืองขอนแก่นจะได้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ
เพราะว่าโอ้โหอุกอาจแบบนี้ไปก่อเหตุที่อื่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เห็นก็เปิดประตูรั้วไว้นึกอยากจะเข้าก็เข้าไปเลยนะคะ
ใช่แล้วยิ่งมีแต่ผู้สูงอายุนะคะถ้าสมมุติไม่มีหลานมาช่วยเนี่ย
จะทำยังไง ใช่ ใช่ถ้าไม่มีคนเห็นเนอะ